คุณพุทธตาปิคุณพระคณตาปิคุณเพลงกตาปิคุณพระริย
ตโยและคุณพระอรหันตเจ้าทั้งหลายเจ็ดพระองค์พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆพระอาจารย์
ขอนิมนต์ยันยันทิพย์สิบประการคือดวงดีล้ำเลิศ
ประเสริฐกว่าโลกทั้งหลายขอจงเอาไปดวงจิตขอจงเข้ามาในดวงใจแห่งพระองค์เจ้าข้านี้เถิด
ในขันธ์หาผู้ข้าภาวนาของจะมาวันใดคือเราทำโอแถวตาคิดเกิดขึ้นผู้ขาผู้ข้าจะปลุกเสกน้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ขอพรมลงไปบุคคลใดสิ่งบดีผุดผีปีศาจวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายขอหายขอเข็นครึ่งของจงเลยพ้นออกไป
ปรับลงไปบุคคลใดหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายความใจไร้ไปหายหนึ่งหมื่นสี่วันนี้
พระโลกุตระเจ้ากับประการสิบกับทั้งคุณพระรัตนตรัยผู้ขาขอนิมนต์มาอยู่ยัง
ตั้งอยู่ในจักขุทวารมโนทวารชิวหทวารกายทวารในขณะ
อธิษฐานเอาต้องการอะไรจะไปค้าขายไปติดต่ออะไร

ถ้าใครเกลียดเราในป้ายสามวันเดินผ่านมันมันยิ้มให้
ผึ้งทำจากร้อยปลาไม้แย่แย่เครือเขาหลงอะไรทุกอย่างในนี้หมด
มันเป็น มวลสารที่สะสมมา ยี่สิบ กว่าปี

ล่องครับ

หลายสิ่งคือวิอาทิตย์หรือตัวใจ
หรือมีใครตามเข้าใจ
หรือมีใครขายแย่แพ้